สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันศุกร์แบบนี้มาคุยเรื่องของธุรกิจกันหน่อย
จะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลก
และล่าสุดเขามาที่เมืองไทย

คนไทยต่างจังหวัด
หรือคนที่ไม่ได้ติดตามอย่างที่คุณมิ้นว่า
ซึ่งรวยที่สุดในประเทศจีน อืม
และยังเอาหุ้นของตัวเองไปขายที่อเมริกา

แล้วหน้าตามันไปเหมือนใคร
นายกไปกอดยังพูดเลย
เอ๊ะทำไมยูหน้าตาเหมือน

โงเห้งแบบนี้ก็คือรวย

เกิดที่เมืองหางโจที่ประเทศจีนนะฮะ

ตอนที่อายุประมาณสักแปดเก้าขวบ
ผูกสัมพันธ์และก็ไปที่บ้านเกิดที่หังโจ

แล้วก็เรียนรู้โตขึ้นก็กลายเป็นไกด์

พาฝรั่งที่มาเที่ยวที่หางโจเนี่ยพาเที่ยว
ทีนี้ใช้ชื่อจีนเนี่ยก็ดูแล้วแหมมันจำยาก

เข้าวิทยาลัยที่ไหนก็ไม่รับ
กว่าจะเข้าได้ก็ไปเข้าวิทยาลัยครู
ระหว่างนั้นก็จะไปฝึกงาน

แต่คนคนนี้ใครจะรู้ล่ะครับว่าเป็นมหาเศรษฐี

ขนาดว่ารวยขนาดเท่ากับ
ปริมาณครึ่งหนึ่งของงบประมาณประเทศไทยทั้งหมดแหละ

งบประมาณประเทศไทยที่ใช้จ่ายในการสร้างเขื่อน

งบประมาณประเทศไทยประมาณสองแสนสอง
ขอโทษนะสองล้านล้านบาทนะฮะ
ปีล่าสุดนั้นก็คงจะมากกว่านั้น
รวยประมาณสักสองแสนล้านหยวน

แสนก็เท่ากับล้านล้านบาท

ก็ประมาณประมาณเกือบยี่สิบปีก่อน
ตั้งบริษัทบริษัทหนึ่ง
ว่าเขาไปดูอ่านนิทาน
น้ำใจดีก็เลยชอบคำนี้

เต๋าเป่านี่ท่านผู้ชมต้องจำให้ดีนะครับ

ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้เนี่ย
อเมริกานะห้างสรรพสินค้าเจ๊ง
เจ๊งยังไง
ก็เดี๋ยวนี้คนใช้มือถือซื้อของช้อปปิ้ง

ในมือถือในออนไลน์ในอินเตอร์เน็ตมีหมด
ทำได้หมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเดินช้อปปิ้ง

ไหนจะต้องไปเดินเสียเวลา
จะซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เปิดเลย
ซื้อในมือถือซื้อในอินเตอร์เน็ต
ทีนี้ประเทศไทยก็ยังมีลักษณะไม่เหมือนกัน
ก็ยังคนยังอาจจะไปเดินห้างอยู่

เท้าเป่าเนี่ยเติบโตขึ้นมาแข่งกับอีเบ
อีเบก็คือเว็บที่เป็นช้อปปิ้งเหมือน

อเมริกาซึ่งบุกเข้าไปในจีน
ตอนนั้นขยายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครองตลาด
ปรากฏว่าเถาเป่าเข้าไป
และก็บอกว่าใครจะมาขายในอินเทอร์เน็ต

แต่ อีเบ เสียสิบเปอร์เซ็นต์ ขาย ฟรี ใช่
ของแถวเปล่าไม่คิดตังค์ไม่คิดเปอร์เซ็นต์

นั้นแหละครับปรากฏว่าเถาเป่าเติบโตพวดพวด
จนอีเบสู้ไม่ได้ต้องถอยทับกับอเมริกา
ต่อมาก็ปรากฏว่าเท้าเป่าขยายใหญ่โตไปเรื่อยเรื่อย
ก็คืออันดับหนึ่งแล้วครับของเมืองจีน
เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เป็นเจ้าของธุรกิจต่างนะฮะ
เติบโตจนร่ำรวย
และมาประเทศไทยเมื่อวันสองวันก่อนพบกับท่านนายก ประยุทธ์
พบกับรองนายกสมคิต

จ้ามาไทย

หมาเป็นพ่อค้าก็อย่าไปคิดว่าแหม
พอแจ็คหมามาเจอ ท่านนายกประยุทธ์ก็จับมือทันทีเลย

ว่าแสดงตัวว่าเป็นมิตร

ทีนี้ดูว่าแจ็คหมาพูดอะไรนะ
ถึงครองใจคนจีนได้เป็นพันกว่าล้านคน
และมาในประเทศไทยเพื่ออะไรครับ

คุณมิ้น คุณว่าประเทศจีนเนี่ยมีประชากรกี่ล้านคน ค่ะ

ประเทศไทยมีเท่าไหร่เจ็ดสิบล้านคน

ถ้าคนจีนมีคนรวยสักสิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่

ก็เรียกว่ามากกว่าประเทศไทยเนี่ยสองเท่าอะ
เรียกว่าทุกคนรวยหมดนี่ยังรวยเบิ้ลด้วย

เพราะประเทศจีนได้เปรียบตรงที่ว่ามีประชากรมาก
ถึงพันกว่าล้านคนขายอะไรก็ขายดีแล้วกัน

ผู้ซื้อมันเยอะ มันใหญ่ แล้วคุณคิดว่าไข่

ดังนั้นจีนเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเอาสินค้ามาขายเขามาเสนอ
หรือว่าทำลักษณะอีคอมเมิร์ตนะฮะ

คนไทยกลัวแต่คนกลัวนั่นคือคนที่เป็น
พ่อค้า ถามว่าผู้บริโภคได้ของถูกอะ อืม ใช่
เขาผลิตพันสองร้อยล้านเอามาขายมันถูกนิดเดียว
ราคาถูกกวดของถูกมาตีราคา
กลัวทำไม ก็ก็ทำไมเราเป็นผู้บริโภค สู้เขาไม่ได้
ของถูกย่อมดีกว่าเราจะไปซื้อของแพงทำไม
ดังนั้นคนไทยบางคนก็ต่อต้านแหละครับ
ก็บอกว่าเข้ามาแล้วกลัวมาตีตลาดก็อย่างนี้แหละครับ
ในประเทศไทยมักจะเป็นหัวคิดคอนเซอร์เวทีฟ
อืมอนุรักษ์นิยม นะอ่าเวลาที่
ห้างสรรพสินค้าบางห้างหรือซุปเปอร์มาร์เก็ต
นะไปขยายต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดก็กลัว
ไอ้กลัวจะมาเป็นโกซูรี่จะเจ๊งหมด
แล้วท้ายสุดเป็นไงล่ะครับ ก็เจ๊งจริงๆนะ
ก็บุกหมดด้วยอืมแล้วได้ของถูกกว่าไหมอืม

ลักษณะของสินค้าคุณภาพดีกว่าของถูกกว่าไหม

เนี่ยธรรมดาถ้ามีสินค้าเขาจะเขียนว่า Make in U S A Make in China แต่ของแจ็คหมาเขาบอก Make in Internet ค่ะ โหนี่เป็นการแก้แบบพลิก
ลองดูวิสัยทัศน์ของคนรวยหน่อยไหม
อ่า วิสัยทัศน์ของแจ็คหมาของอารีบาบา

ผมเกลียดการเป็นธุรกิจกินรวบ
ที่ฆ่าทุกคนที่ไม่ใช่พวก
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเชื่อมโยง
และต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ผมจึงแตกบริษัทที่ใหญ่เกินไปให้เล็กลง
เพื่อให้คู่แข่งของผมมีโอกาสทำธุรกิจได้
วิสัยทัศน์ของคนรวยนี่มันก็แปลกนะ

แต่ว่าแนวโน้มธุรกิจออนไลน์เนี่ยคุณมิ้น
คุณรู้ไหมว่าเติบโตเร็วแค่ไหน

ใครอยากจะตอนนี้คนไทยในกรุงเทพแล้วกัน

อะไรก็กดสั่ง เดี๋ยว ก็มี มาส่งจะมาจะซื้อของอะไรก็กดสั่งเ ดี๋ยวก็มาส่งใช่ค่ะ ไม่ต้อง ออกไปไหน เลย ถูกอืม
ดังนั้นธุรกิจอะไรที่เป็นไซส์เบเนฟิต
ขนส่งอ๋อถูกต้องเลยไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแจ็คหมาเขาบอกว่าเขาต้องมีการเชื่อมโยง

เบนิฟิตก็คือธุรกิจที่ได้ผลประโยชน์ไปด้วย

เติบโตที่เชื่อมโยงกันเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ไปทั้งหมด

เขาเข้าใจคนเอเซียมากกว่า

คนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาดังนั้นอย่าไปกลัวครับ

ประเทศไทยก็ไปขายคนพันสองร้อยล้านคนไม่ดีเหรอ

เราเองก็สามารถสร้างโอกาสได้เหมือนกัน

คนไทยเนี่ยจีนไม่มีทุเรียนมีเหรอ?

ชอบกินที่สุดน้ำมะพร้าวมีไหม มังคุดมีไหม จีนชอบหมด พันสองร้อยล้านอะ ไม่มี ไม่มี มีทัวร์ลง
เพราะฉะนั้นต้องคิดกลับกันฮะอย่าไปคิดว่าอุ้ยกีดกันจะมาแล้วจะนั่นจะนี่นะฮะ
ทีนี้ต้องไปเร็วหน่อยคุณมิ้นครับผมรู้ว่าคุณไม่สบายนะ
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยผมพูดคุณไม่ได้มาผมพูดกับคุณนิว
เรื่องผู้หญิงเยอรมันที่ตำรวจเยอรมันไปบุก
ทีนี้มีคนเขาติ่งผมก็เลยจะอธิบายให้ฟังว่า

ก็มีคนออกเงินให้คือเอเย่น ค่าใช้จ่าย สองหมื่น ยูโรก็ประมาณ หกเจ็ด แสนแล้วนะทีนี้พอไปถึงเนี่ยเขาบอกว่าทำงานเนี่ย อืม
ครึ่งชั่วโมงร้อยยูโรเขาบอกว่าไอ้ร้อยยูโรเนี่ย
มันไม่ได้แบ่ง หกสิบ สี่สิบ นะชูวิทย์
ร้อยยูโรนี่ต้องเอาไปจ่ายสองหมื่นเนี่ย
จนกระทั่งหนี้หมดสองหมื่นถึงจะได้เงิน
นี่ค้าธาตุไหมคุณชูวิทย์แบบนี้ระบบนี้

อย่าไปคิดว่าโอ้โหสองร้อยรอบมันง่ายครึ่งรอบละครึ่งชั่วโมง
ฝรั่งมันตัวใหญ่นะ
อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนทีนี้ผมก็จะไปเรื่องหวย
อยากฟังเรื่องหวยครูปีชาเจ๊บ้าบินตอนที่ใกล้จะจบไหม

คุณมิ้นครับคุณติดตามเรื่องหวยหรือเปล่า
อลเวงอะ โอ้ยติดตามจนไม่รู้จะตามยังไงแล้วทุกคนเขาก็ตามกันตกลง
ครูปีชาเจ๊บ้าบินเนี่ยเขาบอกว่าอายการเขาบอกอย่าเพิ่งดีใจนะ

อืมที่ไม่รับสำนวนเนี่ยคือเรื่องเดิมเนี่ยต้องเล่าให้ท่านผู้ชม
ก็คงจะจำกันได้อยู่ว่าตำรวจกองปราบนะฮะ
ที่ไปจัดการมาว่าเอ๊ะตำรวจเมืองกาลทำไมทำอย่างนี้
ก็ตำรวจกองปราบก็ส่งอายการแล้วปรากฏว่า
วันก่อนอายการเขามีความคิดเห็นต่างก็คือ
เขาเห็นว่าเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง

ครั้งจะไปฟ้องเฉพาะคดีแจ้งความเท็จเนี่ยมันไม่ได้
ก็เลยส่งคืนตำรวจกองปราบบอกให้ส่งให้ปปช.

เหตุที่ส่งให้ปปชก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐก็คือ
ผู้การ อดีตผู้การนะฮะ การจังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าปปชรับฟ้องเนี่ยต้องส่งสารทุจริตนะ

เจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องยังไงก็จำไม่ได้ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าครูปีชากับเจ๊บ้าบินไปทำไม ไปเซ็น ไปเซ็นด้วยก็กลายเป็นตัวสนับสนุน ไปเซ็น

เขามีหน้าที่เขาก็ต้องเป็นตัวการ
ประชาชนอย่างครูปีชากับเจ๊บ้าบิน

เขาไม่สามารถไปทำสำนวนแก้ไขวันที่ได้เอง
ทีนี้ปรากฏว่าทางตำรวจกองปราบนี่

เขาก็กันตัวไอ้พันธุ์ตำรวจโท

ไปเป็นพยานก็ย้ายไปทำงานที่กองปราบเลย
เพราะว่าในเก๊ะเขาเก็บสำนวนที่เปลี่ยนวันที่ไว้

แหมอดีตผู้การนี้ท่าทางจะอาการหนัก

เพราะว่าถ้าเกิดสู้ในคดีแจ้งความเท็จดีกว่า

แต่คดีที่บอกว่าส่งให้ปปช.
เป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดเป็นคดีของเจ้าหน้าที่
ซึ่งถ้าเกิดตัวการโดน
ตัวสนับสนุนนี่ไม่มีรอดนะฮะ ทีนี้

ของราชธรรมว่านักโทษที่สมุทรปลาการ

เขาบอกว่าที่ชี้แจงมาเขาบอกว่าโดนซ่อม

คือยุคใหม่ของราชธรรมเนี่ย

ค่ารถฉันก็คือเคยเป็นชั้นเยี่ยมรถมา

ขังซอยการลงโทษทางวินัยมีเท่านั้น

วิธีการออกเนี่ยคุณรู้ไหมเขาทำยังไง
ยังไงคะ หนึ่งเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละกอง กอง

ไม้ยาวที่เขาหุ้มยางยางเนี่ยเขาลนจนยางเนี่ยติดมันเป็นยาง
แล้วก็เวลาตีเนี่ยเขาให้นอนคว่ำเวลาตีเขาหงายอย่างนี้เลย

หวดไปหลัง โอ้ยไม่หัก

มันก็ช้ำในล้ำช้ำในฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม้กองนะซึ่งจริงเนี่ยน่าจะยึดแล้วก็เก็บไปเลย
แต่ปัจจุบันก็ยังถือแกว่งไปแกว่งมา ยังมีอยู่

พื้นคอนกรีตร้อนเนี่ยแล้วก็ให้คุณกลางวันเนี่ยนอนไปแล้วก็กลิ้งไปเรื่อย
คอนกรีตร้อนกลิ้งไปกลิ้งไปกลิ้งไป
เสร็จแล้วก็กลิ้งมากลิ้งไปเป็นชั่วโมงจนหลังคุณไหม้ไปหมด

สามคือการซ้อมซ้อม
ซ้อมยังไงก็เอามาตั้งแต่ว่าคุณ
หรือเอาเท้ายกขึ้นมาแล้วตีหน้าแข้ง
นี่คือวิธีการแบบเก่า
อาจจะหลงเหลืออยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบ
แต่นักโทษคนนี้ที่สมุทรปลาการที่เป็นข่าวใหญ่โตวันนี้
จนกระทั่งท่านอธิบดีพันตรวจเอกนรัฐเสวตนันออกมาพูดว่า
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนซิที่เรือนจำสมุทรปลาการเนี่ย
มีอย่างนี้นักโทษใกล้จะพ้นโทษด้วย
ก็ปรากฏว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพราะว่าท่านอธิบดีเนี่ยท่านคนนี้ท่านเป็นคนตรงไปตรงมา
ท่านไม่มีทางที่จะยอมถ้าเกิดมีพบว่าใครเนี่ย
หรือผู้คุมคนใดหรือเรือนจำใดใช้วิธีการแบบเก่า

ก็ต้องติดตามกันต่อแล้วครับว่าชีวิตนักโทษมันก็เท่านั้นแหละคุณมิ้น
ก็ถ้าว่านี่เขามีค่าเขาจะเขาจะทำแบบนี้เหรอคุณเห็น
เห็นร่างเขาไหมอย่างนั้นทั้งช้ำทั้ง

เรื่องของยุคใหม่
ของกรมราชธรรมก็ควรจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยข้าราชการแทบจะทุกภาคส่วน
ปัญหาเยอะมากนะคะที่ออกมาแต่ละข่าวและเป็นข่าวใหญ่ทั้งนั้นด้วย
หรือเราจะเดินหน้าไหนแจ็คหมาอุตส่าห์มาเซ็นสัญญากับเรา
จะเดินหน้าประเทศไทยแล้วก็ขอให้เป็นแบบนั้นจริงด้วย
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดีค่ะ